คุณผู้ชมคะยิ่งเราเข้าใกล้ฤดูหนาวมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ
ลมหนาวจากจีนก็จะแผ่ลงมาดันร่องมรสุมฝนให้พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ

ประเทศไทยของเราจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้สัมผัสได้ถึงอากาศหนาวปนฝนกันแล้ว
ดังนั้นเกษตรกรต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ
พื้นที่น้ำท่วมต้องระวังโรคฉี่หนูค่ะ
ไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะ
ควรกำจัดศัตรูพืชที่มักระบาดในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกันด้วย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนได้ตลอดช่วง
เกษตรกรหมั่นดูแลสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ
ระวังศัตรูพืชจำพวกโรคแมลงดูดเลือดในสัตว์
ไม่ควรปล่อยให้ฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อ
และอย่าให้น้ำขังโคนต้นผลไม้ค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนตกตลอดช่วงเช่นเดียวกันค่ะ
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและโรคเชื้อราค่ะ

เพราะฉะนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
คุณผู้ชมคะในวันที่ สิบหก ตุลาคมของทุกๆปี

คุณผู้ชมแต่ละปีเนี่ยก็จะมีคนนะคะที่อดอาหารมากกว่า แปดร้อย ล้านคนทั่วโลก
ซึ่งการอดอาหารเนี่ยมีความสัมพันธ์นะคะกับเกษตรกร

เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภัยแรงนะคะ

ทำให้เกษตรกรไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ